บ้างดีกว่านะคะ อากาศไม่ดีแต่คนนี้อารมณ์ดีดีค่ะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเองงวดนี้ฟาดอีกแล้วเด้อเขาบอก
ตัว เสือ ซุ่มเหรอ อะ ยังไงเนี่ย อ๋อ ใชคือต้องบอกอย่าง นี้ พี่มนต์สิทธิ์อะ เขา ชอบลง ลอตเตอรี่ว่าเขาซื้อเลขอะไรบ้างใช่ไหมคุณผู้ชม่ ไอ้พวกเราเนี่ยก็อยากจะดวงดีเหมือนเขาก็ไปซื้อตามแต่จะบอกเลยว่าเลขที่เขาโชว์นั้นไม่ออกสักตัว และจะมาบอกว่าตัวเองถูกเนี่ยเอาอะไรมาถูกน่ะเสือซุ่มอย่างพี่แจ็คบอกเลยนะคะ แล้วมาออกตอนหลังทุกที เออ นี่ค่ะ
ถูกเลขท้ายสามตัวค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลมนต์สิทธิ์ดวงดีอีกแล้ว
แล้วก็ออกตัวในเฟซบุ๊กนะคะบอกแฟนคลับว่าอย่าว่ากันเด้อสูง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเลขที่พี่มนต์สิทธิ์เคยบอกใบ้ไปมันไม่ตรงสักกับเลขเนี่ยคุณดู
เขาใบ้ที่มาร์คนั่นเองนะคะ ดวงดีก็มีดวงไม่ดีก็เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมเห็นว่าดวงไม่ดีเนี่ยจะเยอะ
กว่าอีก โอดโอยพังกันไป ตามๆกันนะคะทั้ง จ๊ะอาสยามบอกเลยว่า ตัว เองนี่นะคะช่วยรัฐมาตลอดแต่รัฐไม่ช่วยจ๊ะเลยอะ เออ รวมไปถึงหนุ่มคนนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะอุดหนุนรัฐบาลอย่างเต็ม ที่เต็มเหนียวครับ งวดนี้งวด นี้ โอ้ นี่น้อง จ๊ะ นี่พวงมณีมหาดไทยของดิฉัน ไม่ ความ
ชิดกาชัยพี่แจ๊คเอากับเขาด้วยเหมือนกันถ่ายภาพลอตเตอรี่กองใหญ่กองโต
แท็กหาเพื่อนสนิททั้งสองคนที่เสียชีวิต นี่ เพื่อน เขาไปสบายก็ต้องมาโดนด่าก ร่นว่าอีกว่าซื้อ เลขแล้วไม่ถูก คุณ โจ้คุณ เซนติเมตรอ๋อ โทษนะ
ซื้อหวยตามเพื่อน เออนั่นแหละเขาบอกบอกมาแบบติดตลกบอกว่าตื่นมาอธิบายกันหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่แค่ไม่ถูกนะแต่มันไม่ใกล้เลยเว้ยนะคะเออและที่ปังมากๆค่ะแต่ว่าปังปีนาศนั่นเองนะคุณผู้ชมคะอกหัก
รัวหวยกินอีกคนก็ดีเจต้นหอมนี่แหละค่ะจะบอกว่าหลายคนปังเหมือนกันนะคะ
ดิฉันเช็คในอินสตราแกรมรวมไปถึงตัวดิฉันด้วย
ฉันก็ปังปังปังปีนาศเหมือนกัน
แต่ดิฉันเช็คข่าวหลายที่หลายจังหวัดนี่เขาถูกกันเยอะนะ